ข่าวเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิง ใช่ค่ะ และมีข่าวเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเลย ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราไปตรวจสอบหน่อย อีกหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้ดีเจเพชรจ้าสามี ติดไปแล้ว ทีนี้ตัวคุณนิวเคลียร์เองเนี่ยบอกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงมากว่าหนึ่งถ้าตัวเองติติดอย่างต่อเนื่องรายวันเลยนะ อืม ดแล้วลูกล่ะ
ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น ส่วนสามีค่ะดีเจเพชรจ้าที่รักษาตัววันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ
เอาภาพลูกก็คือน้องไทก้ารูปนี้นะคะที่ใส่ชุดสีเขียว
มาโพสต์แล้วก็แคปชั่นบอกว่าลูกต้องอยู่ให้ได้นะ
พ่อแม่หยิมอากงไม่มีใครรอดโควิดอยู่ให้ได้นะลูก
พ่อเลยครึ่งทางมาแล้วหมายถึงการรักษานะคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยนะคุณเพชรจ้านะคะ
พ่อเลยครึ่งทางมาแล้วบีบหัวใจพ่อสุด
และล่าสุดค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คุณนิวเคลียร์ได้โพสต์คลิปสั่งลาลูกชายเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
เป็นภาพที่บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากเลยนะคะ
นี่คือคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
นะ เดี๋ยวมามีรีบกลับมาเลยกล้าเล่นเดี๋ยวมามีจะส่งของเล่นมาให้กล้าทุกวันเลยดีไหม รักลูกนะ รักมามีไหม รักเท่าไหน อืมเข้มแข็งนะลูกนะ โอ้ย หลาย เนี่ย จริงๆแล้วอะเหมือนให้กำลังใจตัวเองด้วยคุณนิวเคลียร์
เข้มแข็งนะลูกนะเนี่ยคือเรานี่แหละ
เดี๋ยวแม่กลับมานะก็บอกให้บอกให้ลูกได้รับทราบแบบนี้นะคะ
ส่วนคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พอใครหลายคนทราบข่าวแล้ว
อยากจะส่งกำลังใจไปให้เธอมากเลย

เพราะอย่างแรกที่ต้องส่งกำลังใจไปคือเธอกำลังจะแต่งงาน
อยู่ในช่วงที่กำลังจะแต่งงานเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่ามาติดโควิดสิบเก้าทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าว
ส่วนเรื่องเป็นห่วงเรื่องที่สองเธอตั้งคันได้สี่เดือนค่ะ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องนี้และอีกหนึ่งเรื่องตัวเธอเองก่อนหน้านี้
มีปัญหาเรื่องปอดอยู่แล้วด้วย สบคออกมาให้ข้อมูลกรณีที่คุณหยาดทิพย์ราชปาลตั้งครรภ์ด้วยเนี่ยนะคะและ
โดยจากการรวบรวมข้อมูลผู้หญิงตั้งครรภ์ในประเทศไทย หกสิบ รายที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ไม่มีรายการรายใดที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
มีปอดบวมบ้างแต่ไม่มีรายใดเสียชีวิต
คุณหยาดทิพย์เองและแฟนนุ่มตอนนี้นะคะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
อาการยังคงปกติดีค่ะ
ส่วนคู่ต่อไป โอ้โหรุ่นนี้นะคะเราลุ้นหนักมากเลย
เพราะเราเคยให้กำลังใจทั้งคู่มาแล้ว

ใช่แล้วก็ต้องให้กำลังใจคุณลิเดียด้วย
เป็นการให้กำลังใจรอบที่สองเพราะโควิดที่เข้ามารอบแรกเลย

ค่ะจริงต้องบอกว่าคุณแมททิวน่าจะเป็นคนบันเทิงคนแรกเลยมั้ง

ให้คนอื่นป้องกันหลังจากนั้นก็ลามไปที่คุณลิเดียตอนนั้นสถานการณ์คล้ายๆคุณเพชรจ้าคุณนิวเคลียร์ก็คือเป็นห่วงลูกเพราะว่าลูก สองคนเนี่ยต้องอยู่ที่บ้าน อ่าใช่ ค่ะแต่สรุปแล้วในณช่วงเวลานั้นนะคะลูกไม่ติดนะแต่คุณ พ่อคุณแม่นี่ติดแล้วก็ต้องลาจาก อ่า
ลูกค่ะไปโรงพยาบาลลุ้นลุ้นหนักมากว่าจะติดหรือไม่ติดติดหรือไม่ติดเอาล่าสุดออกมาโพสต์แล้วนะคะทั้งคุณแมททิวดีนและคุณลีเดียสรันรัตน์ คือไม่มีใครติดนะ ผลออก มาเป็นลบผลออกมาเป็นลบนะคะอืมผลเป็นลบ
ไม่มีใครป่วยเป็นโควิดสิบเก้านะคะ
เพราะผมมีธุรกิจเกี่ยวกับค่ายมวยอยู่ผมขอปิดก่อน
ช่วงนี้ปิดก่อนไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดหรือว่าอย่างไรก็ตาม
แต่ยังไม่ได้มีกำหนดเปิดนะคะบอกว่าเดี๋ยวขอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นด้วย
และส่วนเทรนเนอร์ที่อยู่รอบตัวก็บอกว่าไม่มีใครติดเช่นเดียวกัน
คือตอนแรกติดสองคนก็คือคุณนนทนนท์และคุณโดมจารุวัฒน์
ติดเพราะว่าไปประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมามาอีกแล้วคุณ
ที่เขาประชุมร่วมกันติดอีกสองคนค่ะคุณโปเต้วงมีนและคุณอลินวี
ออกมาโพสต์ด้วยตัวเองนะคะว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ทำให้หลายคนเป็นห่วงคนที่อยู่ในห้องประชุมณวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
เพราะตอนนี้มีนักร้องหลายคนนะคะรวมถึงผู้บริหาร ไปตรวจแล้ว
รอผลเท่านั้นเองนะคะอ่านี่คือกลุ่มก้อนของวงการบันเทิงค่ะ
ใช่ค่ะจริงล่าสุดไปดูคุณวิลลี่แมคอินทอช
ติดเหมือนกัน ก็ลงมาโพสต์ในไอจีส่วนตัวไปแล้วนะคะ ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่าโควิดรอบนี้เนี่ยคือตอนนี้มันไม่รู้อยู่ตรงไหน

ไม่ต้องไปหาแล้วค่ะว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเสี่ยงหรืออะไร
ให้พิจารณาไปเลยว่าทุกที่คือที่เสี่ยง
แล้วเราดูแลตัวเองยกกาดให้สูงที่สุดนะคะ